คุณผู้ชมคะโลกปัจจุบันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ไม่ใช่ว่าแบบไปมาตัวนะมาทางโลกโซเชียลเนี่ยก็น่ากลัวเหมือนกัน
อย่างน้ำหวานซาซ่าอดีตนักร้องชื่อดังนะคุณผู้ชม
ก็เจอเข้ากับตัวแล้วค่ะก็ไม่อยากจะอยู่เฉยนะ
เพราะว่ารู้สึกว่าภัยมันคุกคามเข้าตัวเข้ามาทุกวันเข้ามาทุกวัน
แล้วคุณผู้ชมค่ะโดยเมื่อบ่ายวานนี้ค่ะเธอเดินทางเข้าพบ
พนักงานสอบสวนกองบังคับการปรับรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทค่ะ
เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลหนึ่ง
คุกคามเธออย่างหนักผ่านทางเฟซบุ๊กอินสตาแกรมมานานถึงห้าปีเต็ม
โอ้โหคุณทนมาได้ยังไงห้าปีถือว่าใจเย็นใจดีแล้วนะ

ปีอย่างที่ฉันเจอมาเนี่ยอาทิตย์หนึ่งก็ทนไม่ไหวแล้ว

เออนั่นแหละค่ะแล้ว ขอไปค่ะ

น้ำหวานค่ะก็เล่าให้ฟังว่าเธอเนี่ยต้องทนรับข้อความด่าทออย่างหยาบคาย
ลามกนะคะแล้วก็การข่มขู่เอาชีวิตแทบทุกวันเลย
วันละไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ข้อความโอ้ขยันเนาะ
สูงสุดเป็นร้อยค่ะเคยบล็อกไปหลายครั้ง
แต่ผู้ใช้รายนี้ค่ะก็สมัครแอคเคาน์ใหม่มาก่อกวนเป็นร้อยๆแอคเคาน์อยู่ดี
เธอเนี่ยเคยมีโอกาสคุยโทรศัพท์นะคะกับผู้เป็นคุณแม่คู่กรณีค่ะ
ครั้งหนึ่งได้ความว่าลูกชายมีอาการทางจิต
สงสารเลยปล่อยไปค่ะแต่ขอร้องว่าอย่าทำอีกนะ
เลยแต่ท้ายที่สุดค่ะก็คงไม่หยุดนะ
แล้วก็คนรอบข้างค่ะก็คนแวดวงสังคม

อันนี้ยังดีที่รู้ตัวคนทำนะคุณ

งั้นก็ขอดำเนินการตามกฎหมายสักหน่อยแล้วกันนะคะ

ลามกแล้วก็มีเกี่ยวกับเอาชีวิต
มีปาดคอมีเชื่อด มีหั่นอะไรอย่างนี้มา
ครบมากนึกว่าเรื่องซอคือมาครบเลยอะ
แล้วก็แต่ที่น่ากลัวคือเขารู้จักบ้านหวาน

แล้วก็พาดพิงถึงบุคคลหลายคนนะคะ

ทั้งพี่เป็ดสุพี พี่เป๊บนพสิทธิ์
พี่เป้ยปานวาด ทับทิมมาริกา

แล้วก็อยากเจออยากดำเนินคดี

อยากให้อยากให้ทางเจ้าหน้าที่แบบช่วยหวานด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ รู้สึกไม่ปลอดภัย
โอ้โหแค่ฟังรายชื่อที่คุณน้ำหวานพูดมา
เนี่ยก็นับนิ้วกันแทบจะไม่หมดแล้วนะเพราะว่าหลายคนจริง
แล้วก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปบุกมาถึงบ้าน
เนี่ยกระแตก็เคยโดนมาแล้วกระแตนิพาพรนี่แหละ
อันตรายอยู่เหมือนกันจ๊ะอาสยามก็เคยโดนมาแล้วเหมือนกัน

แต่ละคนก็ไปแจ้งความเอาไว้แต่คุณผู้ชมค่ะ
ขนาดเมื่อวานนี้น้ำหวานเนี่ยเดินทางไปแจ้งความ

แล้วก็สื่อมวลชนตามปกติทั่วไปนะคะ
แต่คู่กรณีกระหน่ำคอมเมนต์ด่าแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยคุณผู้ชม

ก็เป็นใช้ถ้อยคำรุนแรงอะนะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้เจ้าตัวด้วยนะคะ
คุณน้ำหวานก็ต้องมีการแบบรำคาญใจอย่างนี้

แต่ว่าเชื่อว่าการแจ้งความนี้
จะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นแน่นะคะ
ใช่ค่ะแล้วถ้าเกิดว่ายิ่งรู้ตัวคนทำแบบนี้นะคะ
ต่อให้คุณมีอาการป่วยหรืออะไรแบบนี้ก็ตาม
คนในครอบครัวก็ต้องคอยดูแลเป็นหูเป็นตาให้ด้วย
ให้ลูกหลานของคุณมาก่อความรำคาญให้กับผู้อื่นแบบนี้นะคะ